ถ้าไม่เช็คก่อนแชร์ผิดพลาดแบบนี้ครับ
กับภาพวิดีโอคลิปที่มีรถพุ่งทะยานลงมาจากชั้นสองของอาคารนะครับ
แล้วก็ตกลงมาด้านล่างผู้คนด้านล่างก็แตกคือกัน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเหตุเกิดสดร้อนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ดูก่อนที่จะเป็นข่าว ใช้คำนี้เลย เออ โอ้
คนก็ส่งแท้ต่อกันใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่
เร็วไงรู้สึกว่าตัวเองได้เห็นเรื่องนี้เร็ว
ส่งต่อกันจนเป็นที่ตกออกตกใจกันอย่างมาก
เรื่องนี้เช็คก่อนแชร์แล้วเป็นยังไงอ้าวไปดูครับ
จากกระแสที่เกิดขึ้นวานนี้นะครับ คลิปนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ก็เป็นภาพที่ไม่คล้ายภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

คือดูแล้วก็ไม่ใช่ภาพจากกล้องมือถือด้วย
คือภาพที่ถ่ายได้นี่มันเหมือนกับเป็นการเซ็ตถ่ายมากกว่า
เพราะว่าดูจากประชาชนที่กระโดดหนีแล้วนี่

คลิปนี้นะครับความยาว สิบสี่ วินาที
เหตุการณ์รถเก๋งสีขาวคันหนึ่งพุ่งทะลุออกจากอาคาร
คนโพสต์เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ

ส่วนบอกว่านี่อาจไม่ใช่เหตุการณ์จริง

ตรวจสอบไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ซึ่งก็ยืนยันว่านี่
ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามบินสุวรรณภูมิ

ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่ตัดตอนมาจากภาพยนตร์มาก
นี่เราทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ

ถูกต้องและต้นต่อของคลิปนี้ที่ตัดเป็น สิบสี่ วิได้
ก็ไม่ใช่คนไทยตัดนะฮะ ไปตัดมาจากรัสเซียฮะ อื
และคนไทยก็เอามาต่อกันอีกทีหนึ่ง
นอกจากนี้ทีมข่าวเราได้นำเอาคลิปไปตรวจสอบนะฮะ
ก็พบว่าคลิปนี้ปรากฏในเว็บไซต์ของรัสเซียแล้วก็เป็นคลิปเก่า
ถูกแชร์ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
แม่มีใครก็ไม่รู้ไปตัดคลิปมาแล้วก็มาพาดหัวใหม่
เอาให้ สะใจไปเลย ส่ง ต่อกันเพียบแล้วครับ อืม อืม

อันนี้เป็นกราฟิกสำคัญชาติหน้าแล้วอย่าส่งต่ออีก
บอกเขาเลยว่า ดูเช้าข่าวชัดโซเชียลไทยรัฐทีวีมาแล้วนะครับ เข้า